กลับมาช่วงนี้นะคะไปดูความคืบหน้ากรณีฆ่ายกครัวเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสามารถตามไปจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
ซึ่งก็เป็นแฟนนุ่มของลูกสาวของครอบครัวนี้นะคะได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วช่วงสายค่ะตำรวจนำตัวคนร้ายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านจุดเกิดเหตุที่จังหวัดเชียงราย
คุณผู้ชมคะชาวบ้านเนี่ยรุมด่ารุมสาบแช่งยับเลยเพราะอะไร
เพราะชาวบ้านบอกว่าครอบครัวนี้เป็นคนจิตใจดีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ดูภาพบรรยากาศตอนที่ตำรวจคุมตัวคนร้ายไปทำแผน

เนี่ยคุณผู้ชมค่ะชาวบ้านนับร้อยชีวิตนะคะ
มามุงดูการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ขอดูหน้าเดรัชฉานหน่อยขอดูหน้าเดรัชฉานหน่อย
เดรฉานแปลว่าสัตว์ที่ไม่สามารถแยกผิดถูกชั่วดีได้นะคะ
นี่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เราไปพูดคุยกับญาติของผู้เสียชีวิตคุณอัชราเกรดสุวรรณอายุห้าสิบเจ็ดปี
ก็เดินทางมาดูการทำแผนครั้งนี้ด้วยบอกว่า
ขอเรียกร้องให้ผู้ต้องหาได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต
เพราะว่าการก่อเหตุครั้งนี้เป็นการกระทำที่โหดร้ายเกินจะรับไหว
ทางครอบครัวของผู้ตายทั้งสามคนเป็นคนดี
และเป็นที่รักใคร่ของคนในหมู่บ้านฟังเสียงญาติของผู้ตายค่ะ
ประหารชีวิตใจมันทำด้วยอะไรอำมหิตอะ ฆ่าฆ่าสองคนแม่ลูกเสร็จเดินออกมาพี่ชายพี่หลับอยู่อะ

ญาติของผู้ตายใจมันทำด้วยอะไรนะครับ
ทีนี้ย้อนกลับไปให้ดูบรรยากาศช่วงเช้าหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้สักประมาณ เจ็ดแปดโมงตำรวจตามไปจับกลุ่มคนร้าย
ชื่อว่านายนวราธรคุณณแสงคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

ที่หน้าร้านสะดวกซื้อใกล้กับสนามกอล์ฟในจังหวัดเชียงใหม่พร้อม
กับแม่นะคะ หลังจากนั้นก็นำตัวมาเที่ยวโรงพักค่ะ เรื่องนี้นะคะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ท่านลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าด้วยตนเองเลยนะคะ
ที่สพบ้านดู่จังหวัดเชียงราย
นำตัวผู้ต้องหามาสอบปากคำ
หลังจากที่สอบปากคำแล้วผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่า
ทั้งหมดลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
รองพบตรถามต่อไปฆ่าเขาทำไม
ไม่ได้ฆ่าคนเดียวไม่ได้ทำร้ายคนเดียวฆ่ายกครัวสามศพ
คนร้ายบอกว่าสาเหตุเกิดจากความหึงหวงหลังแฟนเก่าของน้องแป้ง
ก็คือผู้ตายเนี่ยนะคะได้ทักไลน์มาหา
ช่วงขณะหลังกลับจากสถานเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
ก่อนที่จะมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงระหว่างทาง
พอกลับมาถึงบ้านผู้ตายด้วยอารมณ์ชั่ววูบจึงใช้อาวุธปืนของตัวเอง
ยิงน้องแป้งก่อนจนกระทั่งน้องแป้งเนี่ยเสียชีวิต
จากนั้นพ่อแม่ของน้องแป้งเข้ามาเห็นเหตุการณ์
ฆ่าหญิงทั้งสองคนนะคะ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาคือฆ่าโดยเจตนา
เพียงข้อหาเดียวเท่านั้นหลังจากนี้จะมีการสอบปากคำอีกครั้ง
หากพบว่าผู้ต้องหามีความผิดอื่นเพิ่มเติม
จะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มค่ะ
พอกลับมาถึงที่บ้านที่เกิดเหตุก็เกิดอารมณ์ชั่ววูบ
ก็ใช้อาวุธปืน ยิง บุตรสาวก่อน
แล้วก็ยิงอีกสองศพตามมา
ศพก็ประมาณสี่นัดครับ ครับก็
บางบางศพก็มีสองนัดครับ
เนี่ยค่ะรองพบตรบอกว่าผู้ต้องหายอมรับสารภาพว่าด้วยอารมณ์ชั่ว อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยนะคะ
ก็เลยก่อเหตุฆ่ายกครัวสามศพเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวพยายามสอบถามนายนวราธรผู้ต้องหา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวออกมาจากห้องขัง
ถามสาเหตุการลงมือฆ่าในครั้งนี้
ผู้ต้องหาไม่พูดไม่จาไม่บอกอะไรได้แต่สายหัว
สีหน้าท่าทางเคร่งเครียดเคร่งครึมอย่างเห็นได้ชัด
มันมันเกิดจากเหตุการณ์อะไรครับพี่ครับ สาเหตุที่เราไปทำแบบนั้น เราก่อเหตุมันเกิดจากสาเหตุอะไรครับพี่ครับ โออยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ อยากฝากขอโทษอ่าญาติของผู้เสียชีวิตไหมครับ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ปิดหน้าปิดตาแบบนี้นะคะนักข่าวก็พยายามถามแหละ
ทำเขาทำไมฆ่ายกครัวฆ่าลูกสาวเขา
ฆ่าพ่อแม่เขาอะค่ะเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ตอบนะคะ
ก็คงเครียดแล้วนะ ค่ะและอย่างที่ภาพที่เห็น
ช่วงของการทำแผนคือเพื่อนบ้านมามุงดูกันเยอะ
อย่างที่คุณบอกแหละครอบครัวนี้เขาบอกว่าเป็นคนดีมาก
ไม่เคยมีปัญหากับใครไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินกับใครเลย